ไปดูเรื่องของความเชื่อกันต่อเนื่องแล้วกันเนาะ
คือหลายคนเขามีความเชื่อเรื่องของเจ้าแม่ตะเคียนต้นตะเคียน

ชาวบ้านที่นี่ตอนนี้หวาดภาวะเลย
เพราะว่าหลังจากที่มีการนำแม่ตะเคียนเนี่ย

เพราะว่ามีคนในหมู่บ้านตายถึงแปดศพค่ะ
มีทำทำพิธีขันเข้า
ขันเข้าที่ว่าของนิบนี่เนาะมาถวาย
แล้วก็มีอันขันอันสมมาเนาะสมมาคารวะ
แล้วก็ มีดอกไม้ขาวนี่สามร้อยดวง
สามใบดอกเนาะก็เราทำพิธีกัน

อยู่ดีมีสุขเนาะ เออ
นี่คุณผู้ชมชาวบ้านต้องทำพิธีขอขมาด้วยนะคะ
จัดทำพิธีกันแบบนี้เลยที่วัดวังเลียงหมู่เจ็ด
ตำบลทุ่งแร้งอำเภอลองจังหวัดแพร่
ชาวบ้านวังเลียงทั้งหมู่เจ็ดทั้งหมู่สิบสอง
รวมตัวกันค่ะนำดอกไม้ทูบเทียนขันน้ำอ่างน้ำมา
เพื่อจะมาขอขมาเจ้าแม่ตะเคียนทองเพชรโกสัย
โดยมีพ่อเท่าซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องศัยศาสตร์เป็นผู้กล่าวนำ
ที่ล่วงเกินเจ้าแม่นำขึ้นมาจากลำน้ำยมเอามาไว้วัดแห่งนี้
เจ้าแม่อยู่ด้วยความลำบาก
ก็เป็นเหตุให้ชาวบ้านวังเลียงต้องประสบเหตุเสียชีวิต
โดยไม่ทราบสาเหตุหลายคน

ใช่ค่ะที่เขาทำพิธีกันก็เพราะแบบนี้แหละ
นายสัญชาติผู้ใหญ่บ้านบ้านวังเลียงเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตะเคียนทองแม่ย่ามัชชาวารีและแม่เพชรโกสัยเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านนำขึ้นมาจากลำน้ำยมเมื่อสองเดือนก่อน

แล้วในช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีการแพร่ระบาดแพร่ระบาด

ชาวบ้านก็เลยไม่ได้มีการทำบุญให้เจ้าแม่แบบจริงจัง
เพราะว่าไม่ได้ไปรวมตัวกันเอาง่ายนะคะ
หลังจากนั้น เขาบอกว่าในหมู่บ้าน
มีคนทยอยเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติ
ในระยะเวลาสองเดือนเนี่ย
ผ่านมาสองเดือนเสียชีวิตไปแล้วแปดศพอะค่ะคุณ

ขณะที่ชาวบ้านกำลังขอขมาเจ้าแม่ตะเคียนทองอยู่
จู่ก็มีร่างทรงพ่อหลวงใหญ่
เป็นร่างทรงพ่อหลวงใหญ่ประจำหมู่บ้านวิ่งลงไป

ถ้าหากชาวบ้านไม่ทำพิธีขอขมาลาโทษเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ชาวบ้านจะมีอันเป็นไปถึงสิบหกศพ
หรืออีกแปดศพนั่นเอง

สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านบ้านวังเลียงเนี่ย
หวาดภาวะไปตามกันนะคะ

กลางคืนตอนนี้ในหมู่บ้านเนี่ยเงียบสงัด
แล้วได้ยินเสียงหมาหอนหมาเห่า
มันวางเวงมากในหมู่บ้านตอนนี้
แต่หลังจากที่ทำพิธีขอขมา
เจ้าแม่ตะเคียนทองเพชรโกสัย
กับแม่ย่ามัชชาวารีเมื่อวานนี้ไปแล้วเนี่ย

เมื่อแม่ตะเคียนทองรับรู้ได้
ก็จะบันดาลโชคลาภให้กับชาวบ้านนั่นเอง

โดยวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะผู้ใหญ่บ้าน
จะนำชาวบ้านจัดพิธีขอขมาตามประเพณี
และทำการสวดเบิกทั้งสี่ทิศอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก่อนหน้านี้เคยมีคนถ่ายรูปกระถางทูบ
ที่จุดเทียนบูชาเจ้าแม่
แล้วติดภาพคล้ายเนี่ยคล้ายหญิงสาวอะ
อยู่ระหว่างทูบกับเทียนอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย

เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่น่าแปลกน่าอัศจรรย์ใจ
คือจากนั้นก็มีคนนำภาพคล้ายหญิงสาวคนนี้มาจินตนาการ
ทำออกมาว่าจะเหมือนผู้หญิงใส่ชุดไทยไว้ผมยาวประมาณนี้หรือเปล่า

ซึ่งก็มีชาวบ้านเนี่ยเดินทางมาขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
และแน่นอนก็มีบางคนที่ได้โชคได้ลาบ
และก็มาแก้บนตามความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละคนด้วย
แต่บางคนที่เขามาขอแล้วเขาไม่ถูกรางวัล
ก็มีก็มีมากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชม
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชม